คนบันเทิงค่ะยังคงเดินทางไปที่วัดธาตุทอง
เพื่อร่วมแสดงความอาลัยอย่างต่อเนื่องค่ะ
เดินทางไปร่วมพิธีสวดพระอภิษฐรรม

ที่สาราสิทธิสยามการวัดธาตุทองค่ะ
ท่ามกลางคนบันเทิงที่ไปร่วมแสดงความอาลัยกันอย่างต่อเนื่อง
โดยพี่เบิร์ตก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ
ว่ายังคงรู้สึกใจหายกับการจากไปของน้องสาวสุดที่รัก
แม้ว่าตัวพี่เบิร์ตเองจะทำใจเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็ตามค่ะ
แต่อีกมุมนึงเชื่อว่าวันนี้นะคะ
พี่แหวนเองก็ไม่ต้องทนเจ็บกับโรคร้ายอีกต่อไปค่ะ มันเฮ่อครับมัน คือพี่เบิร์ตก็ผ่านการ
เสียมาเยอะนะครับ แต่นี่เป็นครั้งแต่ แต่นี่เป็นเป็นน้องอะครับเป็นคนดีมาก ก็รักแหวนแล้วก็ แหวนแหวนไม่ต้องทุกข์แล้ว ไม่ต้องทุกข์ทั้งเรื่องใด ๆ แล้วก็ไม่ถึง ไม่ต้องทุกข์ทั้งเรื่องของ ร่างกายไม่สบาย พักเถอะน้องพักพักซะครับ ส่วนทางด้านตินาคริสติน่าค่ะก็กล่าวชื่นชมแหวนธิติมานะคะ
ว่าเป็นพี่สาวที่น่ารักอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นค่ะ
จากนี้ต่อไปก็ขอให้หลับสบายไม่ต้องเป็นห่วงอะไรข้างหลังแล้วค่ะ การจากไปของพี่แหวนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเป็นการสูญเสียนะคะ บุคคลที่มีความสามารถและบุคคลดีคนหนึ่งเราเชื่อว่าพี่พี่แกไปสบายนะคะพี่แกสบายแล้ว
แล้วก็ไม่มีกังวลเพราะว่าแกก็คงเห็นว่าทุกคนรักแกมากแค่ไหน

ปันยังไงพวกเราไม่ทิ้งน้องปันอยู่แล้ว